ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
เธอก็ไปกินปิ้งย่าง แล้วอยู่กุ้ง มันระเบิดใส่หน้า
คือมันคงร้อนแล้วก็ดีดเปี้ยขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม
ทำให้ฟิลเลอร์ที่ฉีดไว้ที่หน้าผาก เธอบอกมันอักเสบ
เออมันเกี่ยวกันหรือเปล่ามันเป็นไปได้ไหม อุ้ย
ก่อน อ่านี่นะฮะคือมันบวม
คือปกติแล้วถ้าถ้าเป็นฟิลเลอร์มันจะฉีดเพื่อเพื่อให้มันเต็มขึ้นมาใช่ไหม

เติมให้เต็มบ้างบางทีคนแบบขมับตอบแก้มตอบอะไรแบบนี้
ถ้าโบท็อกซ์จะให้มันตึง ให้มันตึง
อ่าฟิลเลอร์ให้มันเต็มให้มันเยอะขึ้นมา
นี่ฮะนี่น้องทิวนะครับอายุยี่สิบหกปี
เธอก็เนี่ยเซลฟี่อัดคลิปตัวเองเลยหน้าผาก
อันนี้มันมันเต็มเกินไปหรือเปล่า

มันตึงเกินไป มันเกินคำว่าเต็มไปเยอะเลยนะคะ
อื้อหือเธอบอกว่าหน้าผากเธอมันนูนขนาดนี้เนี่ย
เพราะมันเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น
น้องทิวบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
เมื่อสองปีที่แล้วสองปีนะ
อ่านี่หกหกใช่ไหม
ปีหกสี่น้องทิวบอกวันนั้นเนี่ย
เธอไปกินปิ้งย่างแล้วก็เอากุ้งเนี่ย

ไฟมันเริ่มแรงกุ้งมันเริ่มไหม้
เธอก็เอื้อมมือไปเพื่อจะเบาไฟ
จังหวะนั้นหัวกุ้งนะฮะที่มันมีมันนะครับ

ตอนนั้นเธอบอกมันแสบมันร้อนที่หน้าผากไปหมด
ก็ไม่ได้เอกใจอะไรจนกระทั่งวันต่อมาเนี่ย
มันปวดบวมจนนอนไม่ได้

ตัดสินใจไปหาหมอที่โรงพยาบาล
หมอก็วิเคราะห์ตรวจสอบสันนิษฐานว่า
ฟิลเลอร์ที่เธอฉีดที่หน้าผากเนี่ย
มันอักเสบแล้วมันมีหนองด้วย
ก็เลยรักษาให้ด้วยการฉีดยาฆ่าเชื้อเข้าเส้นเลือด
ฉีดต่อเนื่องกันสามวันแต่ไม่ดีขึ้น
หมอบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าต้องผ่าตัด
โดยการให้ใส่เดื่อยเพื่อระบายให้หนองกับฟิลเลอร์เนี่ยมันออกมา
วันนะฮะเธอบอกเธอต้องไปโรงพยาบาล
เพื่อให้หมอเนี่ยรีดฟิลเลอร์ออกทุกวัน
ปกติถ้าเกิดคนไปฉีดฟิลเลอร์แล้วอยากเอาออกให้มันสลาย
เขาจะมียาฉีดสลายใช่ไหม ใช่ค่ะเป็นเป็นเป็นเป็นตัวฉีดสลายฟิลเลอร์ได้
แต่ของน้องทิวเนี่ยเธอบอกว่ามันมันหนองอะมันจนต้องแบบ
ต้องใส่เดื่อยแล้วก็เจาะไปแล้วก็ระบายหนองออกมา
ซ้ายมือนั่นคือช่วงปกติ อ่าขวามือตอนที่บวมที่ว่าตาปิดไปข้างหนึ่ง
เมื่อสองปีก่อนเห็นไหมเธอมีรูปเอาไว้นะเมื่อสองปีก่อน
โอ้โหนี่ฮะปัจจุบันเนี่ยน้องบอกเธอหายดีแล้วนะฮะ
น้องทิวบอกนะครับก็ต้องระวังตัวมากขึ้นถามว่าเอ้า
ตั้งสองปีแล้วทำไมเพิ่งมาลงคลิปอะ เธอบอกเพิ่งทำใจได้
แล้วก็ไปใส่ซิลิโคนที่หน้าผากมาใหม่แล้วช่วงแรกเนี่ย
ไม่ใช่แค่หน้าผากหายไปรากผมก็เน่าหลุดออกมาด้วย
กว่าผมจะขึ้นใหม่ก็อีกตั้งนาน มันเลยไปถึงผมเลยเหรอคะเนี่ย
ที่เราเห็นนี่คือช่วงเมื่อสองปีตอนแรกที่เกิดเหตุ
นี่เห็นไหมฮะ คือเธอบอกว่า ปกติคนที่ฉีดฟิลเลอร์เนี่ย
เรารู้กันอยู่แล้วว่าไม่ควรโดนความร้อน ไม่งั้นมันจะสลายเร็วเหตุ
การที่เกิดขึ้นมันคืออุบัติเหตุเธออยากมาเตือนนะทุกคน
เลยทั้งหนุ่มสาวยังไงเนี่ยถ้าไปฉีดฟิลเลอร์มาให้ระมัด
ระวังให้มากตอนฉีดเนี่ยไม่เท่าไหร่ไอ้ตอนเอาออกแพงกว่าฉีดอีกเธอบอก
สาเหตุที่มันทำให้เกิดปัญหาก็เพราะว่ากุ้งระเบิดใส่หน้าผากกันแล้วค่ะ
เพราะว่าตอนแรกอะค่ะ มันไม่เคยมีอาการนี้เลย ใช่
มันเป็นปกติทุกอย่างคือ คือเราไม่คิดเลยอะว่า การที่แบบอะไรมากระแทกอะค่ะ แล้ว
มันกินรากผมหนองมันกินรากผมด้วย แล้วก็ทางด้านจิตใจอะ
มัน มันหนักมันหนักมากๆ เพราะว่ากว่ากว่าที่เราจะเอาคลิปมาลงอะค่ะสองปี

ท่านผู้ชมครับนี่นะ ฮะน้องทิวนะฮะ คือเรื่องที่หน้า ผากออก ที่มันเป็นเป็นหนองหมดเลยอะค่ะในหน้าผากที่มันบวม ค่ะก็ เอาออกให้ได้ มากที่สุด แต่ว่ามันก็ ไม่ได้หายร้อย เปอร์เซ็นต์สาเหตุ ที่มันทำให้เกิดปัญหา ก็เพราะว่ากู บังเอิญใส่หน้า ผากกันแล้วค่ะ เพราะ ว่า ตอนแรก อะค่ะ มันไม่เคยมีอาการนี้เล เธอก็ เล่าให้ฟัง อืม คือบอ กว่ามันเกิดจากแรงกระแทกแล้วมันก็เลย อักเสบ อย่างนั้นใช่ไหมคะ ซึ่ง เธอก็ไม่ได้ ว่าไม่ได้ออกมาตอนนี้เพื่อ จะมา เรียกร้อง อะไร ค่า เสียหายเยียวยาอะไร จากทางร้านปิ้งย่างอะไรนะ
แต่อยากบอกเล่าเป็นประสบการณ์เพราะว่าเพิ่ง ทำใจ ได้ เพิ่ง ทำใจได้เพราะว่า เนี่ยเพิ่งไป ใช่ มัน มันเป็นปกติทุกอย่าง อืม คือเราไม่
เสริมหน้าผากใส่ซิลิโคนอะไรมาจนแบบตอนนี้ก็มั่นใจแล้วก็เลยออกมาเล่าให้ฟัง
นะฮะ ทุกผู้ชมครับทีนี้เราก็เลยต้องขอข้อมูลหน่อยนะฮะเกี่ยวกับทางด้านการแพทย์นะครับ
ซึ่งทางคุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยได้คุยกับ

อันนี้คือเราไปหาผู้เชี่ยวชาญเพื่อขอข้อมูลเฉย
ถูกต้องครับคุณหมออัฐกรบอกว่าการฉีดฟิลเลอร์ในปัจจุบัน
จะเป็นการใช้ฟิลเลอร์แบบสลายได้
ข้อสังเกตแรกก็คืออาจจะเป็นกลุ่มของซิลิโคนเหลว

หากมีกุ้งกระเด็นไปโดนใบหน้าแล้วเกิดเป็นแผลเล็กเนี่ย
ทำให้เชื้อโรคมันเข้าไปได้
ถ้าเข้าไปตรงจุดที่ฉีดฟิลเลอร์ไว้เนี่ยมันเกิดการติดเชื้อได้
ถ้าไปฉีดแล้วเป็นฟิลเลอร์แท้ในกรณีแบบนี้มันก็สามารถเกิดขึ้นได้เหมือนกัน
แต่ฟิลเลอร์แท้เวลาเกิดอาการอักเสบแพทย์สามารถใช้ยาฉีดสลายได้เลย
แต่ถ้าไม่ใช่ฟิลเลอร์แท้เนี่ยอันนี้ลำบาก
ปกติฟิลเลอร์แท้เนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี
การที่ฟิลเลอร์ยังอยู่มาประมาณ สี่ถึงห้า ปีเนี่ย
ข้อสังเกตที่หนึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของพวกกลุ่มซิลิโคนเหลว
ซึ่งกลุ่มพวกนี้มีความเสี่ยงแนวโน้มที่จะติดเชื้อง่ายเป็นปกติอยู่แล้ว
ฟิลเลอร์แท้เกิดขึ้นได้ไหมมีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกัน
ทุกอย่างที่ฉีดเข้าไปสามารถเกิดการติดเชื้อได้
เพียงแต่ว่าฟิลเลอร์แท้เนี่ย เวลามันเกิดอาการอักเสบติดเชื้อ
เราสามารถใช้ในยาฉีดสลายได้เลย
ไม่จำเป็นต้องมีการขูดหรือมีการผ่าตัดออก

แล้วก็เวลาจะเอาอะไรเข้าร่างกาย

อย่างนั้นเราไม่รู้ไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะคะ